คุณผู้ชมครับเลือกตั้งรอบนี้คงจะยากครับ
ที่จะมีพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
ชนะแบบเบ็ดเสร็จตั้งรัฐบาลแบบพักเดียว
ยากเหลือเกินเพราะว่าต้องสู้กับสวสองร้อยห้าสิบเสียง
แต่ความเป็นไปได้คือต้องเอาพักกลางหรือพักเล็ก
มารวมในการจัดตั้งเป็นรัฐบาลผสม
คำถามคือพักกลางหรือว่าพักเล็กพักไหนมีโอกาสจะได้เสียงมาก
และจะมารวมกันในการจัดตั้งรัฐบาลกับพักที่ได้เสียงเยอะ
มีการวิเคราะห์มาติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ผลสำรวจของโพลทุกสำนักล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกัน

การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
จะไม่มีพักไหนชนะแบบเด็ดขาด
จนสามารถตั้งรัฐบาลพักเดียวได้
รัฐบาลชุดใหม่จึงยังคงเป็นรัฐบาลผสมเช่นเดิม

พักขนาดกลางหรือพักขนาดเล็กจึงมีความสำคัญมากกว่าพักขนาดใหญ่ขึ้นมาทันที

เนื่องจากเงื่อนไขไม่มากเหมือนพักใหญ่
โคต้ากระทรวงและตำแหน่งรัฐมนตรีก็ไม่ต้องแบ่งเยอะ
และเมื่อสำรวจพักขนาดกลางจนถึงขนาดเล็กที่มีโอกาสได้สอสอเข้ามาในสภา
ระดับที่ไม่ถึงสิบและหลักสิบตนจะมีอยู่ด้วยกันประมาณห้าพัก
คือชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยและประชาชาติ
ไม่ว่าฝ่ายเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้
พักเล็กพักน้อยเหล่านี้จะเป็นตัวแปรและส่วนผสมที่สำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่
การเลือกตั้งครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะเป็นการต่อสู้แบ่งข้างกันอย่างชัดเจน
และการตัดสินใจลงคะแนนของประชาชนก็น่าจะเปลี่ยนไป
พักใหญ่มีโอกาสได้สอสอจำนวนมากต่างมีแฟนคลับของตัวเองเหนียวแน่น
ขณะที่พักเล็กหรือพักเกิดใหม่แฟนคลับน้อยยิ่งกว่าน้อยเมื่อเทียบกับพักตัวเก่งทั้งหลาย
นั่นจึงทำให้พักเหล่านี้ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นหากต้องการสอสอสักคน
หากสแกนห้าพักเล็กเหล่านี้จะพบว่าพักชาติไทยพัฒนาที่คุมบังเหียนโดยลูกท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา
มีโอกาสที่จะได้สอสอมากที่สุดในกลุ่ม ประเมินกันว่าจะได้สสเขต สี่ถึงห้า คน ปาร์ตี้ลิสต์ หก คน
หากนำตัวเลขทั้งห้าพักเล็กมารวมกันคาดว่ามียอดสอสอทั้งสองบัญชีอยู่ที่ประมาณสามสิบบวกลบ
ซึ่งไม่มากแต่ก็ถือว่าไม่น้อยแต่จะเป็นอะไรชิ้นสำคัญให้กับพักที่เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยเฉพาะฝ่ายเสรีนิยมที่จะต้องห้ำหั่นกับสวสองร้อยห้าสิบคนในการเลือกนายกรัฐมนตรี ข่าวไทยรัฐทีวี